หน้าหล่อดิฉันมาคนพระเอกหน้าหม้อกันบ้างดีกว่า

นี่งานเข้าเต็มนะคะสำหรับพระเอกร่างดีจากวิกน้อยสี

มีโพสต์ของเพจเมาส์มอยคนดังนะอันนี้แหละนะเขาเขียนว่า
พระเอกหน้าหม้อเล่นละครแข็งเป็นท่อนไม้กลับมาทำตัวแบบเดิม
มีกิ๊กมีกั๊กแฟนคนก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าระดับดีกรีคุณหมอเลยนะคะ
คุณหมอเนี่ยจับได้ก็ยังแท้ถ่ายแก้ตัวจนมาแฟนปัจจุบันประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอยอยู่ดี
และยังไม่หมดเท่านี้ค่ะผู้หญิงคนไหนอย่างที่บอกไป
ไม่เล่นด้วยเนี่ยโดนผู้หญิงแฉให้ฟังนะเขาโทรมาด่าค่ะ

อันนี้ชื่อเล่นและชื่อจริงรวมกัน